ไปดูการแก้ปัญหาหน่อยค่ะ เพราะว่านายกรัฐมนตรีลงพื้นที่นะคะ
ไปที่ขอนแก่นและอุบลราชธานีเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วม
ก็เจอมวลชนทั้งที่สนับสนุนและไม่สนับสนุนค่ะ ครับ
นี่คือบรรยากาศนะคะนายกรัฐมนตรีลงไปที่บริเวณรอบบึงหนองโคตร
ที่บ้านคำไฮตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่นค่ะ ตรงจุดนี้เนี่ยเป็นบึงขนาดใหญ่
แล้วก็เป็นแก้มลิงรับน้ำจากแหล่งต่างของเขตอำเภอเมือง
ไหลมารวมกันนะคะจุดที่นายกรัฐมนตรีไปเนี่ยค่ะ
เป็นจุดที่เกิดน้ำท่วมตั้งแต่ปลายเดือนกันยายน
เป็นพื้นที่รอยต่อพื้นที่เศรษฐกิจ เมืองขอนแก่น
ก็มีทั้งหมู่บ้านจัดสรรบ้านเรือนประชาชนจำนวนมากค่ะ
เนี่ยค่ะนายกก็ไปตรวจนะคะกลุ่มมวลชนที่สนับสนุนนายกก็มาถือดอกไม้รอต้อนรับ
ซึ่งนายกบอกว่าให้ประชาชนรักสามัคคีกันเชื่อฟังคำแนะนำและการปฏิบัติที่สำคัญเชื่อมั่นในรัฐบาลและทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะ
วันนี้ตำรวจก็ไปรักษาความปลอดภัยทั้งในและนอกเครื่องแบบหลายนายนะคะ
ส่วนมวลชนคนเสื้อแดงก็นำรถติดตั้งเครื่องขยายเสียงมาประกาศโจมตีการทำงานของรัฐบาลไปตามถนนรอบบึงค่ะ
โดยเฉพาะปัญหากัญชายาบ้าที่รัฐบาลไม่สามารถปราบปรามได้และเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออก
กลุ่มดาวดิน กลุ่มปฏิวัติมขกลุ่มขอนแก่นพอกันที ชูป้ายประท้วงโจมตีการลงพื้นที่แล้วก็พยายามจะเข้าไปในพื้นที่ริมบึงหนองโคตร
แต่ว่าเจอตำรวจกว่าร้อยนายสกัดไว้ก็ทำให้เกิดเหตุชุลมุนขึ้นค่ะ
นายกรัฐมนตรีนะคะบอกว่าตอนนี้ตัวเองห่วงสถานการณ์น้ำในทุกพื้นที่ต้องเร่งระบายน้ำให้เร็วที่สุดค่ะ
วันนี้ก็มาเยี่ยมประชาชนที่เดือดร้อนด้วยค่ะ
สิ่งที่ไม่สุดคือจะต้องไม่มีน้ำเติมลงมาอีก

เพราะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติใช่ไหม
ที่รับผลกระทบมันเยอะไปหมดอะนะ
นี่คือภัยธรรมชาติเราต้องอยู่กับธรรมชาติให้ได้
ด้วยความปลอดภัยเราต้องร่วมมือกัน
จากนั้นนายกก็ไปที่อุบลราชธานีนะคะ
ก็ย้ำบอกว่ามาให้กำลังใจประชาชนที่เดือดร้อน
ประชาชนเดือดร้อนรัฐบาลก็เดือดร้อนนะคะ
แล้วก็เห็นใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลังจากนั้นนายกก็ ไปกับคณะนะคะ
ขึ้นรถยกสูงของปภไปตรวจเยี่ยม
ศูนย์พักพิงผู้ประสบอุทกภัย
ที่ชุมชนวัดวารินทรารามอำเภอวารินชำราบค่ะ
นี่ค่ะขึ้นรถไปพร้อมกับคณะนะคะ
นายกก็โบกไม้โบกมือให้กำลังใจประชาชนที่ถูกน้ำท่วมนะคะ
ผู้สื่อข่าวบอกว่ามีชาวบ้านชูสามนิ้ว
แล้วมีตะโกน ตะโกนบางอย่างถึงนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะ

อะนี่แหละ ค่ะก็เป็นบรรยากาศเก็บมาให้คุณผู้ชม ได้ดูกันนะคะ อ้อ ฮะ
นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมสถานการณ์น้ำนะคะ
ในสองจังหวัดขอนแก่นแล้วก็อุบลราชธานีค่ะ
นี่แล้วก็วันนี้ไปตัดผมให้ผู้ประสบภัยด้วยนะคะ